บอกว่าวันนี้เป็นยังไงคะเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
ฝากความหวังไว้กับคนกรุงเทพหน่อย
เชอรี่เองก็ออกมาโพสต์ตั้งแต่เช้าแล้วว่าฝากคนกรุงเทพหน่อยให้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน
และต้องบอกว่าวันนี้บรรยากาศการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคึกคักมากเป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จากประชาชนจะตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันแล้ว
คนในวงการบันเทิงก็ไม่น้อยหน้าค่ะ
ทยอยออกมาเลือกตั้งกันแบบเพียบเลย
วันนี้คุณผู้ชมติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีเอาไว้เลยนะ
เพราะว่าวันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศสดให้ได้ดูกันทั้งวัน
รวมไปถึงคนบันเทิงที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในครั้งนี้ด้วยค่ะ

เท่าที่บันเทิงไทยรัฐของเราสำรวจข้อมูลเนี่ย
มีดาราที่เข้าครูหาเลือกผู้ว่ากรุงเทพมหานครในดวงใจ
เริ่มตั้งแต่เก้าโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะ
แอนทองประสมมาที่หน่วยเลือกตั้งหมู่บ้านปัญญาพัฒนาการนะคะ

ซึ่งก็เป็นที่เดียวกันกับลูกทุ่งสาวพี่หญิงลีศรีจุมพลนั่นเอง
พี่หญิงลีเนี่ยเขาบินมาจากบุรีรำเพื่อมาเลือกตั้งผู้ว่ากอทมโดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชมนะ
เขาไปเลือกตั้งกันที่วัดบึงทองหลางนะ
ส่วนทางด้านพี่ติ๊กเจษฎาพรนอกจากจะไปใช้สิทธิ์แล้วยังทวิตข้อความเชิญชวนคนกรุงเทพออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยค่ะ
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพี่แจ๊กกะรีนของเราเองนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวพี่แอนทองประสม
พี่แอนนี่มาในเสื้อสีชมพูเขียวเลยนะคะ

ใช่ตั้งใจตื่นเช้ามาเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งสิบหก

ถือเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์
ดีใจนะที่ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่
ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงแบบนี้
ส่วนปัญหาที่อยากให้ผู้ว่าคนใหม่เข้ามาแก้ไข

เราถูกเพิกเฉยในหลายอย่าง

ดูแลพวกเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

การจัดการมาช่วยได้อีกทางหนึ่ง
มันก็อาจจะทำให้มันดีขึ้น
เรายังต้องอยู่ในประเทศเราแบบนี้
แล้วเราก็ต้องอยู่ในความเป็นจริงแบบนี้
เราก็อยากได้ใครเราก็ลุกขึ้นมาแอคชั่นเท่านั้นเอง

แล้วก็จะได้คนที่ทุกคนอยากจะได้จริง

จะได้เลือกผู้ว่าที่อยู่ในใจของคุณเองนั่นแหละนะคะ

ล่ารานีมาแล้วนะคะมาเลือกตั้งแล้วนะ
ที่สนามบอลเคหะออมเงินสายไหมค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งเบลล่าเองนะคะก็ฝากไปถึงผู้ว่าคนใหม่ด้วยว่า
อยากจะให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของประชาชนด้วยค่ะ

ซุปเปอร์สตาร์ตลอดการของเรานะคะพี่เบิร์ตเองนะคะ
ไปเลือกตั้งที่บริเวณชุมชนหมู่บ้านสุขใจค่ะเขตพระขนง
พี่เบิร์ตเนี่ยฝากบอกมาด้วยนะว่า
อยากให้ผู้ว่าคนใหม่เป็นความภาคภูมิใจของคนกรุงเทพ
ทำให้ได้นะครับตามนโยบายอยากเห็นความสงบร่มเย็น

แล้วก็แต่วันนี้คนกรุงเทพก็อดทนกันนิดนึงนะครับ
เพราะว่าฝนฟ้าค่อนข้างโปรยปลายในหลายพื้นที่
แต่อย่านอนหลับทับสิทธิ์นะถ้าอยากได้อะไรใหม่
อยากให้กรุงเทพพัฒนาขึ้นใช้สิทธิ์ใช้เสียงของคุณ

จริงค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะคุณแพนเค้กเขาก็บอกเอาไว้นะว่า
ไปใช้สิทธิ์ได้นะคะจนถึงห้าโมงเย็นวันนี้นะ
ใครที่บอกว่าตอนนี้ไม่ว่างไม่เป็นไรค่ะ
เขายังเปิดไปให้ใช้สิทธิ์จนถึงห้าโมงเย็นวันนี้
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะบัตรประชาชน
ประชาชนอะไรก็เตรียมไปให้พร้อม

อันนี้ก็ต้องฝากความหวังไว้กับคุณสองคนด้วย

ดิฉันยังใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้ดิฉันไม่ได้มีเขต

ในการแบบว่าลุยน้ำท่วมมาทำงานไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นไร
จริงนะเพื่อนต่างจังหวัดหลายคนเขาฝากมาเลยว่า

เลือกใครก็ไปใช้สิทธิ์ตัวเองกันด้วย
สิทธิ์เสียงของเรามีค่าเสมอค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ